วัดร้อยเอ็ดเขามีการสืบสารประเพณีบุญบ้างไฟ
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากไปชมค่ะ

มากันที่นี่เลยจ้าบริเวณถนนหน้าสาธารณสุข
อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อ จ้า

เขามีการจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟอำเภอพนมไพร

สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางก

แล้วก็มีประชาชนในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง

สำหรับกิจกรรมประกอบไปด้วย
การประกวดขบวนแห่บ้างไฟสวยงามชิงถ้วยพระราชทานเลยนะ
รวมถึงการประกวดสาวงามนางป้ายจ้า
ประกวดขบวนแห่บ้างไฟเอ้ใหญ่บ้างไฟโบราณ
ขบวนฟ้อนรำจากคณะนางรำที่มีชื่อเสียงด้วย
จัดเต็มกันอย่างสนุกสนานและสวยงามมาก
ฟ้อนรำกันสนุกสนานจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไปดูค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากนะคะใครดูไม่ทันนะคะก็คือไม่ทัน
แต่ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
มันม่วนหลายเกิบหลุดค่ะ

องนะลิสา เออเออเออ จ้า

แต่คุณดูช่างภาพข้างหน้าหัวโยกแล้วนะ

ดีไม่ไปโดนคุณป้าโดนคนดูข้างหลังนะ

คุณผู้ชมงานบุญบ้างไฟของชาวพนมไพรที่เนี่ย
ทุกปีเขาจะจัดงานกันแบบเป็นประจำเลย
ก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด

และวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดจะเป็นวันที่จุดบ้างไฟนะคะ
ลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น
ก็จะถือโอกาสนี้แหละในการกลับบ้านมา
เพื่อร่วมงานมาสืบสารประเพณีบุญบ้างไฟ
และถวายศักระแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว

ให้คนรุ่นใหม่ได้กลับมาเยือนถิ่น
ได้กลับมาพบปะญาติผีน้องปู่ย่าตายาย

ถูกแล้วก็ดูแต่ละคนมีความสุขมากนะ

แล้วก็แบ่งหน้าที่แบ่งบทบาทกันไปนะ
เดี๋ยวที่อื่นเราก็จะมีนามมาให้ดูเหมือนกัน